ของเราแฟนเนี่ยถามเข้ามาเยอะเลย
ของพี่เอสุภาชัยหรือเปล่าคือหลายคนลุ้นแหละอยาก
ล่าสุดเรามีคำตอบมาให้แล้วค่ะ

คือด้วยความว่านางมีลูกแล้วอะเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
แต่ยังไงก็ตามค่ะพี่รถเมย์ก็ขอบคุณพี่เอนะที่คิดถึงตลอดเลย
เพราะว่าช่วงนี้พี่รถเมย์อย่างที่บอกไปว่าต้องเลี้ยงลูกต้องดูแลน้องคิด
กลัวว่าจะเป็นภาระให้เพื่อนนักแสดงคนอื่นตอนนี้ก็เลยขอปฏิเสธไปก่อนค่ะ
คือจริงหนูอยากเล่นมากหนูบอกตรงคือละครพี่เอทุกครั้ง
เวลาที่พี่เอยื่นบทมาให้ทุกครั้งพี่เอเลือกให้แล้ว
รถเมย์เห็นบทแล้วรถเมย์ก็อยากเล่นลูกรถเมย์นอนไม่เกินสองทุ่มอย่างเงี้ย
แล้วคือตอนนี้มันกลายเป็นว่ารถเมย์ต้องพาเขานอนด้วย
เพราะคนอื่นพานอนยังไม่ได้ถ้าเกิดจะไปเล่นละครแล้วแบบ
ว่าจะทำให้ทุกคนช้าแล้วเสียงานอะ คิดเขาติดคุณแม่ ค่ะ เข้าใจได้นะพี่แจ๊คนะ ถึงแม้ว่างานแสดงพี่รถเมย์จะยังไม่มีมาในเร็วๆนี้แต่แฟ
กลัวค่ะ เพราะเราจะได้เห็นพี่รถเมย์ในบทบาทพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีนะจ๊ะ พี่รถเมย์เนี่ยบอกว่าการมาจัดรายการนี้มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ลูกอะกำลังจะเข้านอนพอดีประมาณหกโมง กว่าๆอะไรอย่างเงี้ยพอทุ่มนึงจบรายการปุ๊บพี่รถเมย์ก็กระโดดขึ้นรถตู้กลับบ้านอืมอ๋อค่ะ
ไปกล่อมลูกนอนตอนสองทุ่มพอดิบพอดี
ลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เพราะว่าเลิกทุ่มนึง น้องนอน ใช่ไม่ทุ่มหนึ่งหนูกลับบ้านไปนี่คือทุกคนจะเตรียมเตรียมลูกไว้แล้ว หมายความว่าอาบน้ำน้องแล้วใส่ชุดนอนรอแล้ว คือรถเมย์กลับไปถึงรถเมย์ก็จะอุ้มลูกขึ้นไปบนห้อง แล้วก็กล่อมนอนทุกครั้งทุกวันนี้เวลาเลิกข่าวกินข้าวบนรถนะคะ ใช่กล่อมน้องนอน ค่ะ แล้วก็ไปทำหน้าที่คุณแม่กล่อมน้อง โอ้โหเอ็นดูเนาะอืม เป็นยังไงความเป็นคุณแม่นะ
เวลาเนี่ยไม่สำคัญเท่าลูกอ่า
จัดสรรได้ทุกอย่างกินข้าวบนรถกลับไปปุ๊บ

แต่ก็รับงานบ้างเนาะแม่จะได้ไม่เหงาเนาะ